มาแล้วสวัสดีครับ
อาจารย์ป่อนางฟ้าเลขคลิกชีวิต
อะไร

แต่ยังไงก็เป็นเรื่องราวดีแน่นอน
อยากได้เรื่องราวของตัวเลขอะไรอย่างนี้อยากถามอะไรอย่างนี้
คุณผู้ชมรีบส่งมานะบอกแล้วว่าห้านาทีเท่านั้นนะจ๊ะ

วันนี้อาจารย์ปอก็ยิ้มนานนะคะ

วันนี้เราเริ่มที่เลข สามแปดแปดสาม ค่ะ
ซึ่งจะต้องได้รับคำนิยามว่าเป็นเลขของความกล้าได้กล้าเสีย

เลขนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเลขที่ควรหลีกเลี่ยงในเบอร์โทรศัพท์
และโดยเฉพาะในทะเบียนรถค่ะ
เนื่องจากจะมีผลทำให้ลักษณะแต่ละอย่าง
เป็นไปในทางที่ค่อนข้างรุนแรงรวดเร็ว

เนื่องจากว่าเลขสามเป็นตัวแทนของดาวอังคาร
พลังนักรบ พลังความเร็ว พลังขาลุยนะคะ
เมื่อรวมกับพลังเลขแปดพลังของดาวราหู
มีทั้งอำนาจมีทั้งบารมีและยังรุ่มหลงอีกค่ะ
ทำให้ผู้ใช้เลขนี้ในเบอร์โทรศัพท์
ไม่ว่าจะเป็น สามแปดแปดสาม หรือในทะเบียนรถให้สังเกตนะคะ
เขาจะเป็นคนที่เจ้าอารมณ์

ฉุนเฉียวโกรธง่ายแต่หายเร็วนะ

แล้วก็เป็นคนที่ใจนักเลง
แนวนักเลงกล้าได้กล้าเสียมาก

มีอำนาจแต่ใช้อำนาจในลักษณะโมหะจริต
โมหจริตก็คือว่าเอาตนเองเป็นหลัก
เอาอารมณ์ตัวเองเป็นหลักในการสั่งนู่นสั่งนี่นะคะ
แล้วก็เวลาถ้าเขาได้รุ่มหลงอะไรแล้วเนี่ย

โอ้โหตายแล้วคือเลขนี้เนี่ยเป็นเลขสีแดงเลยไหมคะอาจารย์

แล้วมันไม่มีข้อดีบ้างเลยเหรอคะอาจารย์?

คือเป็นข้อดีจริงแต่ถ้าเกิดว่าเหมือนกับ
ปล่อยใช้ไปมากหรือว่าลืมคิดอะไรไปเนี่ย

เนื่องจากเขาเป็นคนเร็วคนไวกล้าลุย

ปั๊บคล่องแคล่วว่องไวขายจบ ขายจบแล้วก็จบไป คิดไวทำไว
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาไวเกินไป
ขนาดที่แบบว่าเอาเอาความรู้สึกตัวเองเป็นตัวตอบสนอง
เนี่ยนั่นจะมีโอกาสเสียหายได้อย่างรุนแรงนะคะ
แล้วเขาก็จะเป็นคนที่ขี้เบื่อ
อยู่ตรงนั้นได้ไม่นานก็ต้องย้ายที่แล้ว

ก็เลยเป็นคนแบบว่าเจ้าชู้นิดนึงหรือเปล่า

ความรักของเขานะคะ

แต่ลองได้ลงรักให้แล้วก็อย่างที่บอก
คือโงหัวไม่ขึ้น
ก็คือว่าเป็นเลขที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยดีต้องหลีกเลี่ยง
แต่ว่าถ้าจำเป็นต้องใช้ถ้าจำเป็นต้องใช้นี่ยังไงคะ?
อุ๊ยเรา เลี่ยงไปเลยดีกว่าค่ะ เลี่ยงไปเลยดีกว่า
เพราะว่าข้อเสียมีเยอะกว่าข้อดีนะคะ เอาล่ะ
ก็เป็นเรื่องของตัวเลขที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ
กันไปได้เอาล่ะแล้วคุณผู้ชมก็ส่งกันมาเยอะแยะมากมายหลายหมายเลขเลยนะครับ
คุณน้ำหวานนะครับอาชีพเป็นเพศรัชกรครับ

ท่าทางจะอารมณ์ดีนะฮะ
คุณน้ำหวานถ้าเราถ้าเราไม่ดูข้อเสีย
ข้อเสียนะคะในเบอร์นี้จะมีเรื่องของความปีกวิเวกเป็นตัวของตัวเอง

แล้วเขาก็จะมีในเรื่องของการที่เจ็บป่วย

จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับลูกในตานะคะ
แล้วก็พวกไมเกรนมาแล้ว

ก็ยังเป็นเรื่องของความที่มีความคิดแปลกแตกต่าง

มีไอเดียแปลกใหม่เป็นสาวเซลล์

แล้วก็ทำงานมีขั้นมีตอน

ค่อนข้างละเอียดเลยล่ะ
เบอร์นี้ก็เลยอธิบายลักษณะว่ากลางๆค่ะ

ถ้าห่วงเรื่องเจ็บป่วยก็เปลี่ยนก็สบายใจขึ้น

คุณสะสิมาเป็นพนักงานบริษัทนะครับ

โอ้โหเป็นพนักงานบริษัท
ตรงนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่กลัวในการวิเคราะห์เหมือนกัน
พอเด่นคือเบอร์นี้จะบอกว่าเกือบดีร้อยเปอร์
แต่ตรง หกแปด เนี่ยถ้าเราวิเคราะห์ตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ
อาจจะไม่เหมือนโหลศาสตร์จีน
เพราะหกแปดจะเป็นเรื่องของเงินทองที่เข้าไม่หยุด
แต่ถ้าโหรศาสตร์ไทยเนี่ยจะนิยามความหมายเหมือนว่า
เงินเข้าเยอะแต่ว่าเหมือนใช้ด้วยความเฮฮาฟุ้งเฟ้อ
อาจจะไม่ทันได้เก็บอาจจะขาดสติในการใช้เงินนะคะก็
ก็คือเอาว่ากลางๆ เพราะว่าถ้าถ้าเราขัดแย้งมากไป
โหราศาสตร์แต่ละประเทศก็มีความสำคัญเท่า ๆกันนั่นแหละ เนาะ ค่ะ อืมค่ะ อืม
แต่ในเรื่องดีเรื่องอื่นเขาเป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดีมาก
มีเสน่ห์มากอยู่ตรงไหนก็เฮฮา
แล้วก็เป็นคนที่โอ้โหแปดสองนี่เงินเข้าเยอะนะคะ

เงินก้อนใหญ่เข้าเยอะเลยแล้วก็มีใจนักเลง
มีความเป็นผู้หญิงแฟร์ถ้าเป็นผู้หญิงนะเป็นผู้หญิงแฟ

แล้วความแฟร์ความแมนยังไม่พอ
ยังมีความเสน่ห์ของความเป็นผู้หญิงในการเจรจา

และแถมยังเป็นที่ปรึกษาของใครต่อใครได้ดี

คือก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราอธิบายตามโหรศาสตร์ไทยเนี่ย

อีกท่านหนึ่งนะคะ โอ้นี่แม่บ้านดูเราเยอะ
แล้วคุณจิ๊บเนี่ยเขาเป็นแม่บ้าน

อาชีพก็คือเป็นแม่บ้าน
ค่อนข้างจะเป็นแม่บ้านที่มีความล่ำซำนะคะ
น่าจะเป็นแม่บ้านที่แอบแฝงอาชีพค้าขายที่ดินอยู่ด้วย
เนื่องจากบุคลิกเอาบุคลิกภายนอกก่อน
เป็นสาวที่ช่างพูดช่างจาช่าง เจรจาช่างสังคม ค่ะ

หัวไวคิดไวพูดไวนะคะทันเกม
แล้วพอ เก้าแปดสอง เนี่ยแน่นอนเป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์
หรือว่าเงินก้อนใหญ่ แล้วก็เรื่องของดวงในการเสี่ยงโชคด้วย
นะคะนี่เป็นแม่บ้านล่ำซำอะ

แต่คราวนี้ตามด้วยสองห้าเนี่ยแต่แต่จะเป็นแม่บ้าน ที่ฟังสามีนะ เป็นยัง ไงคะ
เชื่อฟังสามี เชื่อฟังไม่ค่อยถกเถียง
แล้วก็ห้าเก้าฟังสามีเสร็จสามีจะบ่นอะไรไม่เป็นไรฉันปล่อยวางได้
เบอร์ที่ดีเลยใช่ไหมคะ เหมาะกับ อาชีพด้วย นะ ถือว่าดีนะคะ

กับการเป็นอาชีพแม่บ้านมากเลยนะครับ
คุณศรีภรรยาไงคุณต้องไปดูว่าผู้หญิงคนไหนใช้เบอร์โทร

อีกท่านหนึ่งพอไหมไม่พอสิก็ไม่เป็นไรก็
ใช่แล้วค่ะวันนี้ก็ย้ำคุณผู้ชมอีกครั้งนะคะ